เป็นเหตุการณ์ที่มีกลุ่มวัยรุ่นไล่ที่จะทำร้ายกัน
เพราะว่าหวังจะเอาเสื้อช็อปของเด็กนักเรียนเทคนิค อ่า
มีเด็กเทคนิคสามคนนะเขายืนรออยู่ที่ป้ายรถเมยยืนรอรถเมย์
ปรากฏว่ามีอีกกลุ่มนึงเนี่ยถือมีดถือไม้มาอย่างนี้
จอดรถจักรยานยนต์แล้วลงมาเลยแล้วชี้แบบเนี้ย
เด็กกลุ่มนี้ก็หนีกันสิเห็นไหม
เขาก็หนีสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นว่าเด็กที่หนี
เขาก็เอาเสื้อช็อปให้กับไอ้เจ้าวัยรุ่นกลุ่มนี้

มีทั้งไม้มีทั้งมีดเดินปรีมาแบบนี้
นี่แล้วดูกลางวันนะแล้วคนลงรถสองแถวรถวิ่งผ่านไปมานะ
มันไม่กลัวมันไม่กลัวนี่ไงพอได้เสื้อช็อปปุ๊บ
อะไป ขึ้นรถจักรยานยนต์ไป อ๋อต้องงานเสื้อช็อปเหรอ
แค่นั้นเลยเนี่ยค่ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเช้า
ประมาณหกโมงครึ่งสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมาบริเวณข้างทาง
ปากซอยบางขุนเทียนชายทะเลแยกหัวกระบือกรุงเทพเลยป้ายรถเมล์
ไปสักประมาณห้าสิบเมตรนะคะ ทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อไป ครับ
ผู้ปกครองของกลุ่มเด็กเทคนิคสมุทรสาครทั้งสามคน
ที่ถูกกลุ่มวัยรุ่นเอาอาวุธมาชี้หน้าแล้วก็จะไล่ทำร้าย
เพื่อที่จะเอาเสื้อช็อปเขาเนี่ยนะ ทีมข่าวของเราไปคุยกับผู้ปกครองนะคะ
ก็ทราบว่าไอ้กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้มาข่มขู่เพราะอยากจะได้เสื้อช็อปจริง
คือกลุ่มสามคนที่เป็นเด็กเทคนิคสมุทรสาครเนี่ยค่ะเขาบอกว่า
กลุ่มนี้ที่เขาจะมารุมทำร้ายเหมือนกับว่าเห็นเลยว่าถ้าไม่ให้เสื้อเนี่ย
ถูกทำร้ายแน่แน่ตัดสินใจถอดเสื้อช็อปไปให้แล้วเมื่อวานนี้นะคะ
ทางคุณครูก็ขอภาพจากกล้องวงจรปิดจากร้านค้าที่อยู่ในจุดเกิดเหตุ
แล้วก็พาเด็กเทคนิคทั้งสามคนไปแจ้งความที่สอนอท่าข้าม
ซึ่งเป็นท้องที่เกิดเหตุเรียบร้อยแล้ว เบื้องต้นผู้ปกครองบอกว่า
อยากจะให้ตำรวจติดตามจับตัวกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะกลัวว่าจะไปก่อเหตุกับเด็กคนอื่นอีก
ตอนนี้ตำรวจบอกว่ากำลังเร่งติดตามจับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้อยู่นะคะ
ดังนั้นถ้าใครพบเห็นมีเบาะแสแจ้งไปได้ที่สอนอท่าข้าม
เพราะคนในพื้นที่อาจจะคุ้นหน้าไงอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตาแก๊งนี้อะไรอย่างนี้
คือน้องที่ถูกเอาเสื้อช็อปไปเนี่ยบอกว่าไอ้พวกนี้มันมา
พอลงมาถึงก็บอกว่าเป็นเด็กเทคนิคราชสิทธารามบางบอน
หากไม่ให้เสื้อช็อปโดนแน่อะไรอย่างนี้ก็เลยให้ไป ค่ะ
เอาเด็กเทคโนเทคนิคเรียนอยู่รุ่นพี่สิทธิ์เก่าอะไรทั้งหลาย
บอกเราหน่อย เอาไปเพื่ออะไร คงอาจจะเอาไปอวดค่ะ เออ
เอาไปแสดงสัญลักษณ์ว่า ไปเจอสถาบันนี้มา เออฉันไปเอามาได้นะ
เราไปเอามาได้หรืออะไรยังไงลองบอกเราหน่อยก็แล้วกันนะครับ